สวัสดี ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สวัสดีครับ สด ให้เยอะ นั่น
เมื่อวันศุกร์ได้ข่าวมีคดีอะไรกันฮะ

บขอโทษแทนทุกสิ่งทุกอย่าง

ในนามของรายการ ในขณะที่ตัวเองอัดยาอยู่สู้ตายนี่

อยู่แต่ว่าถอดสายน้ำเกลือออก ก็ถึงเวลาถ้ามีอะไรก็ใส่ฉีด
ยาได้เลยไง เวลาจะฉีดฟอร์มาลีนก็ใส่เข้าไปในนั้นเลย เข็มยังปักอยู่ ก็ยังอยู่นี่ไง ก็คือตัวตัวเองอัดยาเยอะเพราะเป็นไข้ขึ้นไปสี่สิบพี่ แล้วก็ ไม่ได้ดูก็รู้แต่แองจี้โทรไป ดูนะได้ดูรายการไหม

ระมัดระวังคำพูดจากใจจริงเลยนะฮะ
ไม่แต่วันนั้นคือคุณพระดำก็ไม่ได้เป็นคนพูด

โทรไปอัปเดต อาการ แต่ว่าแต่ว่าคนดูแลเขาอะลูกน้องเขาอะดันพูดขึ้นมา

กำลัง ออกอากาศสดอยู่ออกอากาศ
ก็คิดว่าเหมือนแบบว่าปกติโทรเล่นคุยกับแองจี้เล่นแบบว่า

กราบขออภัยทุกท่านที่
งจี้เธอขอโทษแทนฉันด้วยเร็ว

จากนี้ไปก็จะระมัดระวังในการ รายการ ออกอากาศสดให้มากขึ้น ค่ะ ในฐานะ โปรดิวเซอร์ค่ะ
เพราะว่าไม่มีเจตนาจริงเพราะเป็นรายการสด

โทรไปหานาง เพราะเสียงมดดำจะต้องแหบๆหน่อย

อาหารเป็นพิษคุณหนุ่มค่ะ
ถ้าสมมุติป่วยอีกก็ฉีดยาก็ไปฉีดยาไม่ต้องเจาะเพิ่ม
เขาต้องให้ยาให้ครบเขาต้องให้
คุณก็บอกเขาไปเลยว่าคุณเมื่อกี้ผมไปเยี่ยมเขามา
เสร็จปุ๊บเนี่ยคือเขาก็บอกเขาอยากมาทำงาน
ก็เลยไปขอหมอบอกว่าคุณหมอช่วยถอดมา
คุณหมอก็ไปคุณมดดำอยู่ก่อนดีไหมอย่าเพิ่งไป
เขาก็ไม่ ยอมเขาบอก เขาอยากจะมาทำเดี๋ยวไม่มีคนมาแทนเขา ก็เลยออกไง
เขาก็เลยมาเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะกลับไปแล้วก็ไปเสียบสายน้ำเกลือใหม่
หมายถึงต้องไปให้ยาให้ครบแต่มันหายแล้วล่ะไม่ได้เป็นอะไรแล้วพี่

แล้วสรุปคือคุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นโรคอะไรคะ?

เป็นอะไรแล้วไข้ขึ้นไปสี่สิบเนี่ย

น้ำมันเก่าน้ำมันเก่าอย่าไปกินน้ำมันเก่าน้ำมันเก่า
ปรากฏว่านี่ไงรักษาศิลป์กินเจไง
ไปกินไอ้พวกที่แบบของทอดไปกินร้านอาหารแพงด้วยนะ

พี่เขาก็เอาดอกเอาเอาเต้าหู้ทอดเปลือกทอด
น้ำมันเก่าอะปรากฏน้ำมันเก่าแค่ไม่กี่ชิ้นนะ

น้ำมันเก่าอันตรายมาก
น้ำมันเก่าที่เขาแบบว่าทอดทั้งวันทั้งคืน

ส่วนหนึ่งทรมานยิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง

แล้วรักษายากมากเลยพี่ นี่เป็นแบบเรื่องหนึ่งเลย ท่านผู้ชมเห็น กี่คืนแล้วเนี่ยตั้งแต่
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ คืออยู่ในวันนี้แหละ เรื่องนี้นะสุดท้ายนะคุณแม่ก็ต้องพี่หนุ่มเขา

พูดในการด่าพี่หนุ่มการจาบจ้วงการว่าร้ายพี่หนุ่มนะ พี่หนุ่มเขารักคุณแม่มาก เขาเป็นคนดี
คุณชอบด่าผมทำไมก็ไม่รู้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรคุณเลย
คุณก็ตัวดีนะพูดถึงเวลาเขาไม่มา

หยุดปิดรายการสั่งเบรกโฆษณาเหมือนตอนวันศุกร์แล้วตบแองจี้กันไหม
โอ๊ะ ตัดภาพไปดูคือ
เอ้าไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ

เอาไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าฟังอีกมุมหนึ่ง

จากกรณีที่ผู้ปกครองของน้องต้นหนาวนะครับ
วัยสิบขวบเท่านั้นเองเป็นนักเรียนชั้นป สี่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในอำเภอดอนจานจังหวัดกาลสินเข้าไปร้องทุกข์กับศูนย์ดำรงธรรมนะครับ
เพื่อส่งเรื่องไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดเนื่องจากเด็กชายนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัส
เสี่ยงเป็นผู้พิการนะครับเนื่องจากอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนที่เพิ่งเกษียณอายุราชการไปเนี่ย
ได้ใช้ให้เด็กนั้นไปยกถังน้ำต้มยางมะตอยร้อนๆทำให้น้ำมันยางมะตอยนั้นนะฮะ
มันกระเด็นใส่แขนเด็กอาการสาหัสคุณผู้ชมเนี่ยดูดิฮะ คือยึดอย่างนี้เลยนะครับ โอ้ยนิ้วยึดเลย
เนี่ยนะฮะนายธีรพงศ์อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนที่เกิดขึ้นนะฮะก็ กล่าวถึงกรณีดังกล่าวบอกว่าวันที่เกิดเหตุคือวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมปีหกสอง
เป็นวันที่ทางคณะครูและก็นักเรียนนั้นได้ร่วมกันนะครับทำกิจกรรมจิตอาสาโดยมีการปรับปรุงถนนและภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนในส่วนของกิจกรรมซ่อมแซมถนน
มีนักเรียนชั้นป ห้า ป หก ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คนครับเข้าร่วมทำกิจกรรมในครั้งนี้
โดยตนเองนั้นเห็นนะครับว่าในกลุ่มนี้เนี่ย ไม่มีน้องต้นหนาวอยู่ในกลุ่มแต่อย่างใด
แล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเข้ามาถือถังใส่ยางมะตอยตอนไหน
ทั้งนี้อาจจะเพราะดูไม่ทันเพราะมีเด็กมาร่วมกิจกรรมกันหลายคน
อ้าวตกลงมีสิบห้าคนยี่สิบคนแล้วบอกว่ามีหลายคนคืออะไร อดีต อืม
พอโรงเรียนยังกล่าวต่อนะครับว่า
ภายหลังจากเกิดเหตุตนเองได้พาน้องต้นหนาว
ไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลดอนจาน
หลังจากนำตัวส่งโรงพยาบาลเข้าไปเข้าไปรักษาตัวแล้วเนี่ยนะครับ
ก็เรียกว่าตัวเองเนี่ยก็เดินทางไปเยี่ยมด้วยความห่วงใยตลอด

รวมเป็นเงินทั้งหมดเนี่ย สองพัน บาท
เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปรักษาเบื้องต้นนะครับ
ต่อมาครับได้มีการพูดคุยกับคณะครู

ที่จะรับผิดชอบในฐานะครูแล้วก็ผอ.

ในตอนแรกเนี่ยทางญาติเรียกค่าชดเชยมาถึงสามแสนบาท
แต่ตนนั้นจะยอมจ่ายแค่สี่หมื่นบาท
สุดท้ายตกลงกันไม่ได้นะครับ

ได้ลดค่าชดเชยเป็นเงิน แปดหมื่น บาท
แต่นายธิรพงศ์นั้นพร้อมจ่ายเพียง สี่หมื่นห้าพัน บาท
ทำให้ยังตกลงกันไม่ได้อีกเช่นเคย
ซึ่งตนเองเนี่ยก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเหมือนกัน
เพราะมีกำลังให้เด็กได้เพียงเท่านี้
เนื่องจากเกษียณอายุราชการมาแล้วด้วย
ไม่มีรายได้ในส่วนของการประกันอุบัติเหตุในโรงเรียน
แล้วก็ทราบว่าจะมีประกันให้น้องต้นหนาว

เข้าไปลึกมากเลยนะ ชั้นใน คือ
คือก็ไม่รู้นะแต่ว่าอดีตผอเองก็ออกตัวแปลก

เขาบอกเขาไม่ได้ใช้บอกเด็กมาจากไหนไม่รู้คน
ตอนนั้นที่เขาดูเนี่ยสิบห้ายี่สิบคนเนี่ยไม่มีน้องต้นหนาว

แต่ต้นหนาวบอกว่าอ๋อก็ผอเป็นคนใช้ผมไหมครับ

ใช่ก็คือก็คือยึดต้องผ่าตัด

แล้วเด็กอะยางมะตอยผู้ใหญ่มันยังต้องใช้เครื่องเลย

คือเด็กอายุสิบขวบไปใช้ จะปรับ ยก ของแบบนี้

แต่ว่าคือในมุมกลับกันผมว่าก็ต้องดู

เด็กอายุแค่สิบขวบไปให้ถือถัง

หมายถึงว่าคนอื่นที่บอกว่าที่บอกว่าช่วยกันอยู่สิบห้าคนเลย
คิดเอาง่ายเราโดนน้ำร้อนลวกยังทรมานเลย
ยางมะตอยแม่งความร้อนนี่สูงกว่าร้อยองศานะพี่
ใช่ดูสิดูแล้วคือแล้วจะรักษายังไงจะรักษาเออไม่คือไอ้
คือรักษาเนี่ยผมว่าก็อาจจะต้องทำศัลยกรรมอะเนอะ
ก็คืออาจจะ ต้องมีการผ่าตัดตกแต่ง พี่กับเด็กต่างจังหวัดหมายถึงว่า
แต่ใครจะเป็นคนที่ดูแล ใครจะจ่ายเงินให้เด็กน้อย

พี่ความคิดถึงว่าโอเคแหละไอ้รักษาตัวนึง
ความทรมานที่เด็กมันได้รับอาจจะขนาดไหนวะ

ก็เป็นชาวบ้านไม่เป็นเราเราสู้ให้ถึงที่สุดถูกต้องไหมล่ะ

แล้วตอนนี้เรามาตามเรื่องช้างที่ตกเหวนะคะ

ที่มีกรณีช้างตกลงในน้ำตกเหวนรก
แล้วก็มีช้างตายไปหกตัวรอดชีวิตสองตัว
ตั้งแต่วันที่สี่ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่ก็ติดตามดูแลช้างที่รอดชีวิต

คือเขาปีนกันขึ้นมาได้ สองตัว
แล้วก็ขึ้นมาตรงฝั่งนะฮะ
แต่ที่เห็นในภาพนี้คือตายนะคะ หกเลยค่ะ ตัว ตายหก ตัวค่ะ ถ้าช้างบ้านช้างบ้านเรียกเป็นเชือก ช้างป่าเรียกเป็นตัว เพราะว่าเรา นะฮะล่าสุดวัน
นี้นายวิชัยพรลีแสงสุว
ที่ปราจินบุรีนะคะแล้วก็นายคันชีศรีนพวรรณ
หัวหน้า หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่พร้อมกับกำลังเจ้าหน้าที่
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยก็เตรียมการกู้ซากช้างด้วยกัน

ลงเรือไปที่เขื่อนขุนด่านประการชนที่นครนายกเนี่ย

หลังจากนั้นก็จะต้องเดินเท้าต่อไปอีกสองร้อยเมตร
เพื่อนำเชือกไปทำตะข่ายขึงเอาไว้
รอดักซากช้างที่จะไหลลงมาตามลำน้ำที่จุดนี้
เพื่อไม่ให้ช้างเนี่ยไหลไม่ให้ซากไหลลงไปสู่เขื่อนขุนด่านประการชน

ซึ่งคาดว่าช้างจะไหลลงมาถึงจุดนี้
น่าจะใช้เวลาประมาณเจ็ดวัน

นี่ก็ไอ้เจ็ดวันนี้ขึ้นอยู่กับแรงแรงน้ำอีกนะ

ต้องดักไม่ให้ให้ได้เร็วที่สุด
นะคะตอนนี้ก็เข้าไปเยอะมากทั้งทั้งสัตวแพทย์ทั้งทีมงานและอาสาสมัคร

คืออย่างนี้มันเป็นเส้นทางเดิมตรงหัวน้ำตกเลยนะ
ช้างเขาก็เดินทางหากินตามปกติเส้นทางนี้
แต่คราวนี้ลูกช้างมันมีเยอะไหลลงมา
แล้วช้างผู้ใหญ่เนี่ยก็มาช่วยก็ไหลลงมากันหมดเลยทั้งโขงเลย

คือโขงนี้มีลูกช้างมากกว่าหนึ่งที่รอดนี่คือหนึ่ง
เป็นลูกช้างโตแล้วนี่นี่คือภาพที่เขามายืนกันนิ่งตกใจกันอยู่นี่นะ

ใช่ก็หัวหน้าหัวหน้าโขงเนี่ยเขาก็ต้องมาช่วย
ไงแล้วก็ลงมาช่วยก็ไหลลงมากันหมดเลยโตกลงมากันหมด

ผู้อำนวยการส่วนอุทยานแห่งชาติสักหน่อยพูดถึง
ข่าว ที่คนไทยทั้งประเทศติดตามกันอยู่ฮะไปฟังกันหน่อยฮะเรื่องนี้นะ
นี้ซึ่งมีเรียกคลองต้นไทรนะปากคลองต้นไทร
ก็เป็นจุดที่เหมาะความกว้างของแม่น้ำ
ลำธารนะก็ประมาณสามสิบห้าเมตร
ซึ่งมีต้นไม้ใหญ่สองข้างสามารถที่จะ
ผูกโยงสิ่งกีดขวางที่เราจะดักซากช้างได้
คือตลอดลำน้ำจะมีโขดหินมีหน้าผาเป็นระยะระยะ
ซึ่งค่อนข้างจะลำบาก
ตอนนี้ก็คือรอให้เขาบวมแล้วก็ลอยน้ำนะฮะ
ก็คิดว่าจะลอยลงมาถึงบริเวณนี้แล้วก็จะทำการย่อยซาก

สรุปแล้วเขามาช่วยตัวน้อยตัวเล็ก
ก็เลยตายกันหมดเลย เดินไม่เก่งไง
แล้วก็ตอนนี้ก็ทั้งฝนทั้งน้ำป่าอะไรอย่างนี้

นี่รอไหลลงมาปลายน้ำเพื่อจะได้ช้อนก่อนที่จะเข้าเขื่อน

อยู่ตื้นหน่อยแล้วก็ปีนปีนกันขึ้นมาเอง

จากนี้ไปเดี๋ยวเขาเหมือนเขาต้องทำแบบที่กั้นเขตให้
เพราะว่าเขาก็มีนะแต่ว่าโขงนี้รอดมาเขาก็มีอยู่

มีเขาจะทำเป็นแท่งจะให้ดู
แต่เขาบอกแถวนี้ช้างมันเยอะพี่
ช้างมันเยอะจริงไอ้ที่ฉันเคยเล่าให้เธอฟังไงฉะเชิงเศร้าอะ
เดิมเนี่ยมันเป็นต่อกับผืนป่าทับลาน

มันก็เลยวนกันอยู่ในนี้ ใช่ เห็นไหมแถวบ้าน พ่อ พ่อเธอนั่น แหละ ตอนสงครามเวียดนามเราส่งเพื่อจะส่งตอนนั้นเราเราต้องเราต้องมีการส่งกองกำลังไงก็ตัดป่าไปเลยแต่ตอนนี้เขาทำคอริดอ ใช่ใช่ใช่ มันออกไปกินมันกิน เผือกของชาว บ้านเอ อ ชาวบ้าน
ข้ามได้แล้วแต่สัตว์ใหญ่ยังไม่ข้าม
มีแต่เลี้ยงผามีอะไรตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยข้ามอยู่

มีหนุ่มเด็กเขาพูดถึงไอ้สามแสนบาท
ยังน้อยไปเลยสำหรับน้องเขาพิการไปเลย

เป็นสาวโดนจักรยานยนต์หัวร้อนต่อยเปิดใจ
แค่กระพริบไฟขอทาง
โดนฟาดรถเนี่ยพังยับเยินเลยจริง
จากกรณีที่หนุ่มคนหนึ่งฮะสวมหมวกกันน็อกนะฮะได้ก่อเหตุ

ว่าฝ่ายหญิงจะพยายามยกมือไหว้ขอโทษ
แต่ชายคนดังกล่าวเนี่ยกลับต่อยสวนเข้ามาในรถ

พร้อมได้ตีรถจนกระจกแตกอะ

สมมุติก่อนนามของเขาชื่อนางสาวเอ

คำที่สถานีตำรวจจราเข้น้อย

อย่าเปิด

ไม่รู้
โอ๊ยไม่เอาค่ะพี่หนูขอโทษ นี่โทรศัพท์นี่โทรศัพท์นี่โทรศัพท์

แต่เนื่องจากคนที่อยู่ในรถน่ะเป็นผู้หญิงสองคน
เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นขนาดที่ตน
มุ่งหน้าจากมหาลัยหัวเฉียว
คุณดูนะฮะ ยังจอดบังเลย มุ่งหน้าจากมหาลัยหัวเฉียวเนี่ยนะ
โดยบริเวณที่เกิดเหตุเป็นถนนสองเลน
เจอรถจักรยานยนต์ทะเบียนไม่แน่ใจว่าเก้าเจ็ดสองหรือเจ็ดเก้า
สีแดงหรือน้ำเงินก็ไม่ชัดเนื่องจากมันเป็นที่มืด
จึงได้ตบไฟง่ายตบไฟเพื่อขอแซงทาง
จากนั้นคนขับได้ชะลอจอดกลางถนนแล้วลงมาจากรถ
ตนเองเนี่ยยกมือขอโทษซึ่งจากตามคลิปเมื่อกี้พี่

ซึ่งผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยได้เอานิ้วสอดเข้ามา แล้ว

แล้วบอกว่าหนีบนิ้วจึงลดกระจกให้เขาเอามือออก
แต่กลับโดนต่อยที่บริเวณจมูก
จากนั้นนะฮะผู้ชายคนนี้ได้หยิบวัตถุบางอย่างออกจากกระเป๋า
ดูแล้วเนี่ยลักษณะคล้ายจะเป็นอุปกรณ์ของช่างฮะ
แล้วก็ตีเข้าไปที่กระจกมองข้าง
กระจกด้านข้างจนแตกละเอียด
นางสาวเอผู้เสียหายเนี่ยเปิดเผยว่า
ตอนนี้เอาจริงนะระแวงไปหมดแล้ว
มอเตอร์ไซค์ขับผ่านยังกลัวเลย
แล้วยังต้องขับรถผ่านตรงนี้ทุกวัน
ซึ่งตนคิดว่าการกระทำแบบนี้มันรุนแรงเกินไป
คุณดูขอดูคลิปแบบเต็มอีกครั้งหนึ่งฮะ
กำรอเลยนะแล้วก็พุ่งเข้ามาตรงเลย
คุณดูอีกครั้งนะฮะคือเนี่ยก็เหมือนแบบ

ผู้หญิงเขาก็ลดกระจกมาให้นิดนึง
พอนิดนึงเสร็จเขาก็ไปเกาะขอบกระจกไว้

เขาก็ เลยปิดพอปิดเนี่ยก็ไป ทับนิ้วเขาเขาบอกว่าปิดไปหนีบมือเขา

นิ้วกูเอาลงเอาลงนี้ นับนิ้วกู พอ เขาลงเสร็จเอาลงเอาลงเยอะไปหน่อยนะ

มันก็ต่อยเข้าแว่นไปตรงช่วงดั้งเขาก็เขียวหน่อย อ่า

พอปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไปหยิบเอาเอ่อ
คือเหมือนกับเขาน่าจะพก อยู่นะเป็นประแจ อุปกรณ์ช่าง

นี่ไงเนี่ยดูดูนี่อุตส่าห์เปิดปุ๊บนี่

แล้วก็กลับเข้ามาตีที่แบบเสียงตุ๊บติดกันสี่ที
อันนี้ควรต้องใส่ไปใส่แบบหน้าตัวอย่างนี้ถึงเรียกว่าหน้าตัวเมียไหม

บีบแต่บีบแต่ก็โกรธอีก

ไม่ใช่ถ้าสมมุติผู้หญิงพูดกวนไปกวนประสาท

พี่ขาหนูขอโทษค่ะพี่ขาหนูขอโทษค่ะ
แล้วไม่ผู้หญิงมันก็คงจะงงว่ามันทำอะไรผิด

มันจะต้องบอกมันรู้เท่าไม่ถึงการ
ไม่ได้มีจนาลุแก่โทษะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้

ซึ่งตนคิดว่าการกระทำแบบนี้มันเกินไป
เราเป็นผู้หญิงและยังไม่รู้เลยว่า
ที่ไปขอโทษเขาน่ะเราทำอะไรผิดเว้ย
แต่เราจะไม่กระพริบแบบค้างนะครับ
ป๊บให้รู้ว่ามีรถอยู่ข้างหลังคุณนะรถที่เร็วกว่า
แต่อันนี้คือกระพริบไฟขอทางเพื่อที่จะแซง

คนก็เลยงงว่า เออ สรุปแล้วเนี่ยคืออะไรแล้วเวลาขับรถบนถนนมีคนอย่างเงี้ย
บางทีฉันไม่รู้ว่าฉันขับช้าใช่ไหม
ถ้าเจออย่างนี้เราก็เออถ้าเราช้ากว่าเราก็จะหลบให้

คุณหนุ่มฮะอีกหนึ่งข่าวเสียท็อปดังเหลือเกิน
ตอนนี้ทำไมเสียทำไมเสียเสียดังกันจังเลยเนอะเธอเนาะ
ล่าสุดนี่เสียท็อปบินหลบข่าวเช้าออกไปแล้วนะฮะ
ไปฮ่องกงพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงนะครับ
ผู้ชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง

แรกไม่ตอนแรกก็ไม่ได้เบลอนะทำไมตอนนี้เบลอ

จาก การตรวจสอบนะครับในระบบของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง เออเห็นก็พอแล้ว
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิปรากฏว่าพบชื่อของนาย
ธนนัทสิริปิยพรหรือว่าเสียท็อปนะครับ

เป็นเสียกำมรอที่หลอกพริตตี้สาวบุรีรำแต่งงาน

เขาเดินทางออกจากท่ากัศยานสุวรรณภูมิไปแล้ว
เมื่อวานนี้ครับเวลาประมาณหกโมงครึ่ง
ตอนเช้านะฮะด้วยสายการบินของคาเท่นะ
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกล่าวนะครับว่า

ไม่ทราบเหตุผลว่าเป็นการหลบหนีคดีเฉาหรือเปล่า

จากนั้นต้องเดินทางออกมา
ก็สามารถเข้าควบคุมตัวได้ทันทีเหมือนกัน เนี่ยนะฮะ อืม
ทางนี้ก็บอกว่าที่ผ่านมาเสียท็อปก็มีการเปลี่ยนชื่อ

แม้ว่าจะเคยถูกดำเนินคดีในหลายพื้นที่
จึงทำให้ระบบของทางตมนั้นไม่มีการแจ้งเตือนขึ้นมา
ขณะที่เพจอีจันทร์นะครับได้มีการเปิดเผยเพิ่มเติมครับ
มักเป็นการเช็คอินอยู่ต่างประเทศเป็นประจำ
แต่รู้สึกว่าจะเช็คอินที่ฮ่องกงนั้นบ่อยเป็นพิเศษ
โดยอีจันนะครับจึงได้มีการไล่เรียงการเข้าออกราชอาณาจักรไทยของนายเสี่ยท็อปเนี่ยแหละฮะ
ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีหกหนึ่งจนถึงวันที่หกตุลาคมปีหกสอง
ทั้งนี้รวมการเดินทางเข้าออกราชอาณาจักรไทยของเสียท็อปทั้งหมดเนี่ยนะฮะ

ไม่รู้เหมือนกันคงต้องรอดูกันนะครับว่าคราวนี้เสียท็อปจะไปอยู่กี่วัน
แล้วก็จะบินกลับเข้าไทยวันไหนหรือต้องรอให้เรื่องเงียบแล้วค่อยกลับมาหรือเปล่า
ก็คิดดู ลามไปถึงวงการบันเทิง

คนก็เลยกลับไปบอกอ้าวลองไปดูสมัยก่อนที่ม่านฟ้าสัมภาษณ์สิ

ว่าถ้าเป็นเรื่องจริงม่านฟ้าเคยสัมภาษณ์ว่าตอนนี้ทำเกี่ยวกับการเทรดเงินอยู่

นู่นนี่ลองกลับไปดูเมื่อสามสี่ปีที่แล้วสิ

มันเกี่ยวกันไหมมีคนจับมาโยงกันมากมายเหมือนกัน
แต่แคทริยาอิงลิชก็ไม่ตอบเรื่องนี้
แต่เทย่าโรเจอร์คงไม่มีใครได้เจอถูกต้องไหมล่ะ
แคทยาอิงลิชเนี่ยเขาออกมาพูดแล้ว

บอกว่า ห้าห้าห้า งงมากไม่เคยรู้จักกันมาก่อน

ส่วนทางด้านแม่ของเสียท็อปก็ได้กล่าวว่าลูกชายนั้นได้ไลน์มาหา
พร้อมเผยความลับของภรรยาที่เพิ่งแต่งงานแล้วก็เลิกลากันไป
โดยความลับนี้นะฮะลูกชายอ้างว่าเมื่อรู้ความจริง
ทำให้ไม่ได้ตัดสินใจทำให้ตัดสินใจเลิกกันเขาว่าอย่างนั้น

ไม่เหมือนอย่างที่ตัวเองเขาคิดไว้ก็เลยเลิก
ผู้หญิงที่เป็นเจ้าของจัดงานแต่งงานเหรอ อืม
คือวันนี้เขาก็บอกว่า น้องชายเพื่อนสนิทของเสียท็อปคนหนึ่ง

ทำให้พี่ชายเครียดจนเสียชีวิต
นะพี่ชายของเสียพี่ชายของคนเคยมีคนเสียชีวิตเนี่ย
พี่ชายติดต่อเรื่องธุรกิจกับนายท็อปประมาณหนึ่งปี
พบเจอกันบ่อยแล้วก็เดินทางไปต่างประเทศอย่างที่พี่หนุ่มพูด

ประชุมทีต้องไปประชุมที่ลอนดอนนะ

แต่เวลาประชุมจะต้องไปประชุมที่ฮ่องกงไปประชุมที่ลอนดอน

ข่าวหลังจากนั้นน้องชายของผู้เสียชีวิตเขาบอกว่า
พี่ชายตัวเองเนี่ยเริ่มมีอาการเครียดก็คงจะเอาเงินไปลงกับเขาด้วยเนี่ยนะฮะ

จากอาการเส้นเลือดในสมองแตก

เวลาไปประชุมที่ฮ่องกงไปประชุมที่ลอนดอน

อันนั้นผมว่าไม่รู้ยังไงนะ
แต่ผมจะให้ดูอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ผมได้มาเองเลย นะครับ คือ
มันมีไลน์ในการพูดคุย
ตั้งแต่ออกโรงพยาบาลนี่ดูใส่ด้วยคุณแม่

ในนี้เนี่ยนะฮะในวันอาทิตย์ นะครับ ที่ สิบห้า เดือน เก้า พูดว่า ที่

บอกว่ามีตังค์ไหม ขอตังค์มั่งจิ เออ
แล้วก็ส่งเป็นรูปร้องห่มร้องไห้แบบนี้ อะ มี อืม

เอาเถอะนะผมก็ให้ดูไปอย่างนั้นแหละ
แล้วไปดูอันสุดท้าย ไม่มี

จะมีก็ตอนที่ผมชูนี่แหละผมบอกเลย
อันนี้ อะไรอะ อันนี้ผู้หญิง แคปเลยค่ะ นี่นะ
ผู้หญิงบอกว่าเหนื่อยไม่สบาย

ไม่มีเงินหาเงินไม่ได้ก็ไปหายืมคนอื่น
พี่ล่ะไม่สนใจใยดีอะไรหนูเลยจริง
พี่ไม่รักหนูมาแล้วพี่มาแต่งงานกับหนูทำไม

นี่นะครับให้ดูอีกหนึ่งดอก ยาวมาก

พี่หนุ่มเร็วไปเขาแคปไม่ทัน พอแล้วทัน
หลังจากนั้นนะครับ
ผู้หญิงบอกพี่ไม่มีเงินหนูก็เป็นห่วง
พี่ล่ะเคยห่วงหนูบ้างไหม
ที่พี่ทิ้งให้อยู่แบบนี้แล้วพี่ไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่น
โทรก็ไม่รับรับโทรศัพท์โทรไปก็ไม่รับอ้างว่าประชุม

พี่คิดว่าหนูคงโง่มาก
ไม่มีเงินหาเงินไม่ได้ก็ไปหายืมคนอื่น
นี่นี่เป็นผู้หญิงนะ
โอเคไหม ค่าโรงแรมค่าอะไรวะ
สุดท้ายไอ้ที่มันเด็ดมากคือนะไอ้ที่มันเด็ดมากนะ

คือผู้หญิงพิมพ์บอกว่าทำงานได้สามพันให้พี่สองพันนะ

ท็อปขอบคุณกราฟ

ตกลงก็ตกลงก็โอนให้หลังจากตัดเพาะต่อว่าไปนั่งเยอะ

ไม่เพราะว่าไม่อยากจะชูมากเพราะมันไม่ได้เบลอ
เอาอย่างนี้พี่เขาบอกว่ากระทั่งเคยทำให้คนตายด้วยในท็อปเนี่ย
เกี่ยวเรื่องธุรกิจในท็อปเขาอ้างว่ายังไม่ได้ลงทุน

แต่เวลาปัญหาคือหลอกเงินคนได้ยังไงไปหลายล้าน
เขาบอกว่าชีวิตของนายท็อปเนี่ยใช้ชีวิตหรูหลา
เวลาเดินทางไปต่างประเทศมีข้อมูลว่าเวลาไปฮ่องกงเนี่ย
จะพักอาคารสุดหรูที่ผู้พักอาศัยระดับไฮโซเท่านั้นด้วยนะ
หรือค่าเช่าห้องสวีทเนี่ยตกราคาเดือนละเท่าไหร่รู้ไหม

เจ็ดแสนกว่าถึงแปดแสนบาทเดือนละ
ต่อจากนั้นนะฮะเขาบอกยังมีซูหยานลินเนี่ย
บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านวิศวกรรมก่อสร้างของจีนเนี่ย
ประกาศตอนนี้นะไปหลอกได้ถึงระดับนั้นเลย
ประกาศเปิดการสืบสวนแล้วก็ทบทวนมาตรการรักษาความปลอดภัย

หลังจากตรวจสอบว่านายธนัทสิริปียพรหรือเสียท็อปเนี่ย
อยู่ดี เข้าไปนั่งร่วมประชุมบอร์ดกับเขาว่ะ
เฮ้ย

เหมือนฉันแอปแอปสมมุติแบบว่าเออใครประชุมบอร์ดอยู่ของไทยรัฐทีวีฉันขึ้นไปนั่งแอปถ่ายรูปกับเขาหน่อยอย่างนี้ไง คือเขาเขาวาง

เขาบอกว่าเสียท็อปไปแอบอ้างเป็นที่ปรึกษาไทย
แล้วก็เข้าไปดูงานในเขตห่วงห้ามอย่างนี้

นี่ นี่นี่นี่นี่ ไปนั่งประชุมกับเขาอย่างนี้

เขาบอกว่าวันที่หกตุลาคมมีรายงานนะครับว่า

กำลังจะตรวจสอบประวัติของเสียท็อป

เป็นที่ปรึกษาพิเศษของรัฐบาลไทย

รัฐวิสาหกิจของจีนนั้นหลงเชื่อนะฮะ

แล้วก็เปิดพื้นที่ห่วงห้ามหลายแห่งให้เสียท็อป

อันนี้เป็นบัตรทำเนียบนะครับซึ่งได้ยากมากๆนะ เนี่ยนะฮะ ขณะที่ทางเสี่ยท็อปเองก็ก็เนี่ยอย่างที่บอก นานแล้วเนี่ย

ถูกระบุว่าเสียท็อปเนี่ยอ้างตัวเป็นที่ปรึกษากิติมศักดิ์ของอดีตนายกรัฐมนตรี

ก็ไม่รู้คุณคิดดูว่าก็สามารถเข้าไปในเขตห่วงห้ามของเขาได้

มันมีเอกสารของจีนเนี่ยส่งมาเชิญตัวเลย

พี่หนุ่มหมายว่าเชิญไปดูงาน
เชิญไปร่วมประชุม
พี่รู้ไหมโปรเจกต์โปรเจกต์
โปรเจกต์นี้เจ็ดปีก่อนพี่
ในบริษัทก่อสร้างที่ใหญ่ไม่ใช่ระดับเอเชียนะฮะ

จากการรับเหมาก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่
โปรเจกต์ของเขาเนี่ยเกิดขึ้นทั้งหมด สี่สิบ ประเทศทั่วโลกพี่

ขายขายเห็ดทอดป๊ะไปเข้าไปดูเถอะ
เป็นเสียท็อปคนเดียวกับที่ผู้หญิงโอนเงินให้สองพันน่ะ
อันนี้ผมไม่รู้คุณจะไปเอ่ยอ้างอย่างนั้น

แต่ว่าวันก่อนผมคุยกับดารินที่เป็นเมียของเสียท็อป
ที่เขาทิ้งไปเนี่ย อะไรนะ เป็นอดีตภรรยาไงเพราะเขาแต่งงานกันไปแล้ว

คุณไม่ลงมานอนป่วยอยู่ดีนอนป่วยแล้ว

แล้วก็ป๊อกเหมือนฉันเนี่ยเธอไม่เห็นแล้วเธอไปนั่งเฝ้าฉันหมอให้ยากี่ขวดล่ะ อะไรนะก็ใช่ไง

เอออะโอเคไปเรื่องอื่น
เนี่ยนะครับก็คือเป็นเรื่องของทางเสียท็อป
หลอกได้ยังไงวะ มันนานมากนะแล้วไปได้ระดับนี้

แฟรงค์ Annabelle Catch Me If You Can อ๋อ ผ ม ผ ม ถามอดีตภรรยาของเสี่ยท็อปเขาว่า
เวลาคุณอยู่ใกล้เนี่ยคุณไม่เคยสังเกตผิวหนังเขาบ้างเหรอว่า
มันมีรอยแบบว่าเหมือนแบบเหมือนแบบเป็นเม็ดน้ำมันกระเด็นใส่เลย
เขาบอกเขาไม่เห็นเขาบอกว่าดูผิวพันธุ์ก็โอเค

เขาบอกว่าเรื่องหลอกดาราน่ะบางคนก็บอกเรื่องจริงนะเธอ

ฉันไม่ได้ระบุว่าใครเพราะมีคนเคยเห็นอยู่กับดาราจริง

เอาละเอาละ ไม่แต่คุณแม่แต่เวลาเขาทอดเห็นเขาไม่ได้ทอดไง

ใช่เขาจะให้แม่ยายกับเมียเขาไปทอด
คนที่เห็นก็บอกบางวันก็คือขับรถเบ้นมาบางวันนะ
ขับรถตู้มาหลังขับซาเล้งป่ะเขาบอก
ไม่แต่มันจะหลอกแล้วโอเค
เป็นสิบแปดมงกุฎระดับประเทศยังพอเข้าใจยังเคยเจอ

ระดับโลกน่าจะเสียเพราะว่าขนาดเศรษฐีนีบางคนยังเสีย
จริงมัน เป็นธุรกิจของแฟนเขานะ
เป็นของ หุ้นส่วน คนนึงซึ่งแบบเขาจะไปหุ้นเขาจะไปหุ้นด้วยที่เขา นั่งอยู่เนี่ย
เอออะไรอย่างนี้คือไปไปหวานเขาอะ
ต้องไป take a four ก่อนนะแล้วเป็นฉันก็ take นะเธอ take ไว้หลอกคนดีกว่า

ขนาดไปต่างประเทศไปประชุมยังได้นั่ง business นั่งอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ ก็นี่

ไปนั่งอยู่ในเขตห่วงห้ามพิเศษ
ถ่ายรูปทั้งวันไม่แต่อย่างเมื่อกี้เนี่ย เป็นแบบว่าระดับโลกนะ

ทุกวันนี้แบบว่า อืม

เช็คกันนะไอ้เช็คล้านหกที่ว่าเขียนให้ดารินในวันแต่งงานนะนะ

คือถ้าดารินจะสมมุติมันเป็นเรื่องจริงเนี่ย
ดารินต้องบินไปขึ้นเงินที่ฮ่องกงนะ
ไม่ใช่ขึ้นกันที่เมืองไทยนะ ของจริงที่ไหนก็ไป Standard Chartered มีเมืองไทยด้วยนะ

เขาบอกเลยว่า เขาเคยเห็นแอปพลิเคชันนะฮะของธนาคารของฮ่องกงเนี่ยแล้วพอเปิดเข้าไป

แต่ผมน่ะอันนี้ผมผมคิดเอาเองนะสละติสละตะอะไรก็แล้วแต่
ผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นเงินของคนหนึ่ง
ที่เหมือนกับโอนเข้ามาในบัญชีของเขา

แล้วก็เหมือนกับเพื่อจะแบบผ่านบัญชี ต่อไป
เงินหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ไม่ใช่เงินของเขาอะไรอย่างนี้
แล้วเขาจะแคปแล้วก็เหมือนกับจะโชว์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย

อาจจะเป็น เงิน พักอยู่ช่วงหนึ่ง อาจจะเป็นเงินของ แบบ อาจจะเป็นของทางแขก อะไรก็ได้ หรืออะไรอย่างเงี้ย
หรืออาจจะเป็นพาร์ทเนอร์เขาที่กำลังที่ร่วมหุ้นกันอยู่
อะไรอย่างนั้นเพราะว่าเขาไปสร้างแบบโอ้โหหลักฐานความน่าเชื่อถือ
นี่ไงแล้วคนที่ทำได้ขนาดนี้ขายเห็ดเหรอ?
เออก็ใช่ไงขายเห็ดแล้ว เห็ด ทอดด้วย ทอดเห็ด
เนี่ยแล้วไปลอนดอนประชุมลอนดอนประชุมฮ่องกงเนี่ยเป็นไฮโซมาก
นั้น ให้ผมถามหน่อยเดี๋ยวไอ้เช็คอินเนี่ยมันจริงมันอยู่ที่นี่มันเช็คอินว่าเราอยู่ฮ่องกงได้ไหม
ได้ ก็ได้เหมือนกันถูกไหม

สมมุติว่าผมอยู่เมืองไทย อ่า มาสมมุติถ่ายรูปด้วยกันมา

ก็บอกว่า อยู่ที่ลอนดอนได้

จริงไม่ต้องถ่ายรูปก็ได้นะแต่ว่าส่งในไลน์ไปเนี่ย

คุณแม่โทรศัพท์คุณแม่ก็ระวังหน่อยอะไรหลุดมาเดี๋ยวก็เป็นเรื่องเป็นราวอีก อะ

อะฮ่องกงดิสนีย์แลนด์จะอยู่ไหนเห็นไหมมันก็ได้หมดอะ จะอยู่ไหนอะ อืมแต่ว่าแต่ว่าไอ้เช็คล้านหกนั่นน่ะที่เขาเขียนหนึ่งจุดหกนั่นน่ะ
มันเป็นนั่นด้วยนะเป็นเป็นเงินฮ่องกงด้วย
ดอลลาร์ฮ่องกง เออต้องไปคูณสี่ นี่ไงเป็นฮ่องกงดิสนีย์แลนด์เห็นไหม ทำไมจะไม่ได้เนี่ย เห็นป่ะ อ่านี่ไง เอาก็ได้
ก็ได้ไปเช็คที่ไหนก็ได้
สักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้า งั้นไม่ต้องพักเอาพูดกันไป มันหมดแล้วเหรอกำลังสนุกเลย เออกำลังสนุก
รายการ เดี๋ยวเข้ามาต่อ มันไม่ มันมี พี่หนุ่มไม่ใช่

เรามันจะหลอกได้ขนาดนี้เหรอวะถ้าหลอกได้ขนาดนี้ไอ้ ละครที่เรา งั้นคุณหนุ่มตาม อ้าวอุ้ยกระตากมาเฉยเลย ก็เนี่ยมันหลอกแล้ว อ๋อเหรอคะ ช่วงช่วงหน้ามาดูคุณยายตายแล้วฟื้น
ไปสวรรค์มาด้วยคุณยายตายแล้วฟื้น

เมื่อวานนี้ประเพณีวัดแขกโอ้ตายแล้ว
ถ้ามีอะไรปุ๊บกระเทยตายหมดทั้งประเทศนะเธอ

อู้ไปส่งชอบมากเนอะ

เธอ เขาจะตั้งที่รับไว้ยาวตลอดทุกถนน กระเทยเยอะ

พรุ่งนี้สิปิดจริงจังนะคะ ช่วงเย็นถึงค่ำค่ะกองบัญชาการ พรุ่งนี้มากันอีก
กองบังคับการตำรวจจราจรประชาสัมพันธ์แล้วนะคะว่าให้หลีกเลี่ยงการจราจรโดยรอบวัดแขกสีลม
เนื่องจากว่าวัดพระศรีมหาอุมาเทวีหรือว่าวัดแขกศรีลมเนี่ย
จะจัดงานแห่ประเพณีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในวันอังคารที่ แปด ตุลาคม
จะปิดสี่เส้นเลยนะคะคือถนนศรีลมตั้งแต่แยกนรารม

ปิดการจราจรเวลาหกโมงเย็น
ถึงแยกนารารมก็ติดกันเลยนี่แหละ
ถึงแยกการบินไทยก็ปิดอีกก็ปิดติดต่อกันตอนหกโมงเย็น
ปิดการจราจรเวลาสองทุ่ม

เวลาขบวนเขาแบบว่าเดินไปเรื่อย
ถึงแยกสาธรณ์หน้าศูนย์จำหน่ายรถยนต์ฮอนด้า

แต่ว่าไล่ไปตั้งแต่ตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสองทุ่ม

อย่างเช่นไปเริ่มที่ศรีลมก่อนใช่ไหมตรงหน้าการบินไทย

เมื่อก่อนถนนศรีลมไม่ได้เป็นถนนแห่งการ
เมื่อก่อนเขายังปลูกผักปลูกอะไรนะสมัยที่เขา

เพราะตอนแบบดาวทาวน์เมื่อก่อนอยู่แถวบางลำพูใช่ไหม

ประเพณีของวัดแขกที่เราได้ยินกันมานานแล้วเนาะ

เป็นปฏิหารคุณยายเนี่ยอายุแปดสิบสอง

ถูกพาไปสวรรค์แต่มีหลวงพ่อเนี่ยมาตามกลับ

เรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อของคุณยายวัยแปดสิบสองเนี่ย
ที่ตายแล้วฟื้นแถมยังมีสุขภาพร่างกาย
กลับมาเนี่ยนะ นี่แปดสิบสองจากออดออดแอดแอดคนแปดสิบกลับมานี่ ดูดิ

ยิ่งกว่าสเต็มเซลล์แข็งแรงกว่าเดิมอีกด้วย
จึงได้เดินทางไปตรวจสอบที่บ้านหนองน้ำขุ่นนะฮะ
ตำบลหนองบัวอำเภอประคำจังหวัดบุรีรำดูสิ
ชันโอ้โหซี่บันไดห่างมาก

บันไดห่างมาก ดูดิแกแข็งแรงมาก เป็นเรื่องแปลกแปดสิบสองเนี่ย ตายไปแล้วเงี้ย
เขาบอกว่าตามที่ได้รับแจ้งว่าคุณยายเลื่อน

นางฟื้นมาปุ๊บนางดายย่าใหญ่เลยค่ะ
ปลูกพืชผักสวนครัวใหญ่เลยค่ะ แมวนอนข้างนางนะเห็นไหมล่ะ
พงกพงกหัวมองยา เธอตกใจกับแมวเหรอคะ

ฉันกำลังจะเล่าว่าเขาไปเจอนรกไปเจอ

เชิญเชิญ จะทุกข์จะสุขยังมีพี่ชาย เร็วเร็วเร็วอ่านเร็ว อะถูก

ฉันกำลังจะเล่าเรื่องนรกสวรรค์อยู่นะเขาก็บอกว่า

นะฮะ แบบแข็งแรงเปล่งปังมาก

ที่ฉันอ่านรายการอ่านข่าวอยู่นะครับ อาทิ โทรมาเรื่องอะไร

เออเออ พี่หนุ่มโหนกระแสสวัสดีครับ
พอดีคุณพระดำถ่ายรายการอยู่ครับคุณอ้ำครับ

อ๋อแค่จะบอกว่าป่วยทั้งที่พยายามโชว์ตูดออก

ฉันเพิ่งโดนด่าไปอีอ้ำบ้า

หามุมนี่แบบเห็นต้องเห็นตูดด้วยว่าแบบตูดใหญ่ใจถึง คุณคุณ

เธอโทรมาตอนที่ฉันอ่านข่าวนรกสวรรค์อยู่พอดี

เอาละครับ ครับ ครับ

โอเคเดี๋ยวให้คุณพระดำโทรกลับนะครับ

ก็ไปสอบถามที่ลูกชายเขาพี่ลูกชายคนเล็กของเขาเนี่ยอายุสี่สิบห้าปี
เขาบอกเมื่อสองสัปดาห์ก่อนเนี่ย แม่ก็เข้าไปเก็บผักในสวนสวนที่ปลูกไว้
อาชีพของเขาคืออะไรรู้ไหมเพื่อที่จะนำไปขายที่ตลาดใกล้บ้านตามปกติมาทุกวัน อะไรครับ ผมไม่รู้ครับอืม
คุณคุณผิดคิวไปนิดนึงนะตอนที่คุณตอบว่าไม่รู้
นางก็หาผักของนางขายทุกวันนี่แหละแต่หลังจากเก็บผักเสร็จ
แม่ก็เข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำก่อนที่จะนำผักไปขาย
ก็ได้พาแม่ไปส่งที่ โรงพยาบาลประคำ นะแล้ว แล้วยังไง เออเออยังไม่พีคยังไม่พีค

ถึงขนาดอาการที่แบบโรงพยาบาลอำเภอรักษาไม่ไหว
ก็ต้องส่งไปที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด
นะฮะ หนุ่ม

เอาง่าย แม่ไม่รู้สึกตัวแล้ว ทำไม

โดยนอนรักษา อยู่นาน เกือบหนึ่งสัปดาห์ โคม่าไปแล้ว

เอากันนะ ร่างกายแม่ไม่ตอบสนองแล้ว ทำใจ
ให้ทำใจแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างพยายามรักษาแล้ว
ร่างกายไม่ตอบสนองในการรักษาอีกแล้ว

ตอนนี้ต้องอุ้ยตอนนี้ ไม่เดี๋ยวก่อนทำไมผมผมผมผิดเหรอ มันถูกคิว

เข้าใจไหม ตกใจ แต่เธอไม่ใช่แต่เมื่อกี้เธอปลอมไงเธอเห็นแมวเธอก็ตกใจ ไม่อันนี้ไม่ได้แกล้งมันตกใจจริง
เธอเห็นลูกเขาเธอก็ตกใจไง เนาะแม่ฟื้นขึ้นมาแล้วบอกลูกหลานว่า มันต้อง มันต้องอุ้ยไม่เท่ากัน เออ โอเคโอเคเออ

เขาบอกแม่บอกว่าฟื้นปุ๊บลืมตาอยากนั่งจากนอนอยู่เฉยแม่อยากนั่ง
ลูกหลานก็แปลกประหลาดหมอเองยังงงเลย
หมอพยาบาลลูกหลานที่มาฟับเขาไม่คิดว่าอยู่ดีจะฟื้นขึ้นมาได้ยังไง

ก็คือมันไม่ตอบสนองการรักษาคือรักษาตามอาการให้หลับไปเหมือนเหมือนรอวันไปอะ
ขณะที่ยายเลื่อนเล่าว่าช่วงที่หมดสตินอนรักษาที่โรงพยาบาล
มีคนพาไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะสวยมากสวยสวยเหมือนกับเขาเรียกว่าเมืองสวรรค์เมืองวิมานอะไรอย่างเงี้ย
มีพระมีเทวดาเห็นนางรำมากมายเลย
อีกทั้งมีของต่างๆที่ตัวเองเนี่ยเคยทำบุญเอาไว้ตอนที่ตัวเองยังมีชีวิตอยู่

ซึ่งยายจำได้ว่าทั้งหมดเนี่ยคือสิ่งของเหล่านั้นเขาเคยทำให้พระ
คือบุญเหล่านั้นเขาเคยทำเขาเคยทำรู้เลยว่าอย่างเช่นเขาก็ขนาดไม่ค่อยมีเงินใส่บาทคือเขาใส่บาท

ยายได้เห็นภาพหลวงพ่อโหนหรือพระครูสุกิจโกศลโหนเขมวีโร
อายุเจ็ดสิบเก้าปีเนี่ยเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอประคำนะฮะเจ้าอาวาสวัดโพย้อยเนี่ยมาตามบอกโยม กลับเถอะ กลับเถอะ นะ อุ้ยเหรอ แล้วยังไง
โดยอย่าเลื่อนกลับบ้านเรานะพระมาตังเรากลับบ้านเรานะ
ซึ่งตามทั้งหมดเนี่ยสามครั้ง

หลวงพ่อทำเสียงแข็งโมโห
จึงบอกว่าให้หลวงพ่อกลับไปก่อน

ซึ่งตนเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงพ่อโหนนี่แหละ
ที่ทำให้รอดตายจากความเป็นความตายมา

ตัวเองเนี่ยทำบุญตามมาตลอดตั้งแต่สาวจนจนแก่จน

ผมว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่แกเล่ามา

ชื่อแก ยายเลื่อน เลื่อนไปก่อน ใช่ ไม่อะ อ๋อเหรอ ไม่ไม่ไม่มี โอ้ยกูหลงฟัง

คนถึงที่ตายก็ต้องตายนี่ยังไม่ถึงที่
คือตายไปแล้วอย่างนี้แค่เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมนอนที่ก็ไม่ตาย
คือเขาบอกโกงความตายที่เราเห็นแต่เป็นหนัง

เคล็ดเป็นเคล็ดแม่แก้เคล็ดไง

คนก็เปลี่ยนชื่ออย่างนี้จริง เขาบอกเปลี่ยนชื่อนี่ก็ ที่ไปนอนโลงศพไง เรียกสะเดาะเคราะห์ อ่าแล้วไงแล้วทำไมถึงกลับมาล่ะ ทำไมยายถึงตัดสินใจกลับมา
คุณแม่พี่หนุ่มเล่นอยู่เลื่อนไปก่อน เลื่อนไปก่อน

คุณแม่ต้องรีแอคสิคะอุ๊ยคุณแม่อุ๊ยสิ

ฉันคิดสมองฉันตอนนี้ไม่ค่อยทันใครอะ

ถ้าเป็นเรื่องอย่างนี้การทำบุญเนี่ยมันเป็นรอเราอยู่จริง
ก็เหมือนกับคนหนูเคยเล่าให้พี่ฟังป่ะมีอยู่คน
คนหนึ่งทำงานอยู่แอร์เอเชียชื่อไอเนสอย่างเงี้ย
เป็นเด็กที่ไม่เคยเชื่ออะไรเลยเว้ย
เป็นเด็กที่ไม่เคยเชื่ออะไรแบบในชีวิตนางไม่เคยเชื่ออะไรเลย
คือเป็นเด็กปากหมาด้วยพูดตรง
เป็นพีอาร์เหล็กเรียนจบจุฬาเนอะ
ปรากฏว่านางก็ป่วยไข้ขึ้นสี่สิบกว่า อืม
ปรากฏพี่มดเชื่อไหมว่าคนเราอะมันก็จะแบบค่อยลอยออกไปอย่างเงี้ย
ลอยออกจากตรงนี้นะเราเห็นเลยเป็นแบบ กรา
คนเราไม่มีหูตาจมูกแล้วไปเห็นคนเยอะแยะเลย
เสร็จแล้วบอกก็จะเห็นว่าเราทำอะไรมาบ้าง
บาปบุญคุณโทษเห็นหมดเลยแต่เราหยุดไม่ได้แต่แต่มองเขาอย่างเงี้ย
ฆ่าหมาฆ่าแมวนะ เออเสร็จแล้วนางฟื้นขึ้นมานางโทรหาหนูแล้วไง
พี่มดบุญที่เราทำกันมันเรียกได้ว่าเป็นเศษบุญหมดเลยเว้ย
เพราะว่าเวลาที่มันผ่านเป็นวินาทีมันเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แต่อยู่ที่ว่าบุญมันจะไปจบตรงไหนจริงเว้ย
ปรากฏว่าตรงนี้มันไปพุทธคยากับหนูมันไปสร้างพระพุทธเจ้าน้อยที่ประสูติ
มันก็ไปเห็นรอยเท้าพุทธเจ้าบอกขอให้ได้กลับมาแล้วมันจะบวช
มันบอกพี่มันก็กระเด้งกลับตึ้งกลับที่ตัวหนูเลยนะ
ตอนนี้เชื่อแล้วใช่ไหม โอ้จากเด็กไม่เชื่ออะไรเลยอะ
ไม่แต่คุณมดดำถ้าคุณมดดำไปแล้วไม่ต้องกลับมาแล้วนะ

ไปพร้อมกันไหมล่ะจะจองคอนโดตรงไหนก่อนไหมล่ะเธอ

เอ้าพักก่อนพักก่อนช่วงหน้า
เดี๋ยวมา อัปเดตวงการบันเทิงกันซะหน่อย อ่าไม่ทันหมดละเวลาหมดละ เอาว่าเอาแล้วเหรอทั้งสองข่าวไม่ทันเหรอ

มันเป็นเรื่องอะไรที่มันไม่จบไม่สิ้นจริงๆเลยเนาะตอนนี้เนาะ
เรื่องเบลล่ากับชิงชิงเนี่ยเหมือนมันจะจบจะจบจะจบแต่ล่าสุดเบลล่ารานีส่งสารคุณ
ถึงจริงอยากขอโทษต่อหน้าก็มานี่ ยันไม่ติดใจแต่แรกอยู่แล้ว
มันเป็นกระแสที่หลายคนพูดถึงอยู่ไม่น้อยนะสำหรับกรณีของชิงชิง
ที่ถูกมองว่าแอบชอบเวียสุกลวัฒน์แล้วใครเขาชอบไหมวะ
ใครก็หิวไหมว่าเวียเวียนะเว้ย

แต่อาจจะเป็นมือที่สามระหว่างความรักของเวียสุกลวัฒน์กับเบลล่ารานี
ทำให้เจ้าตัวเนี่ยถูกถล่มและซึ่งเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจ
เพราะว่ายืนยันว่านางเนี่ยไม่ใช่มือที่สามและอยากขอโทษสาวเบลล่าต่อ ต่อหน้านั่นแหละ

ล่าสุดเบลล่าออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าตนเนี่ยยังไม่ได้ดูสัมภาษณ์ล่าสุดของเขาเลย
แต่เราก็ตอบไปหมดแล้วนะคะทุกอย่างจบแล้วไม่มีอะไร
ส่วนที่เขาอยากมาขอโทษก็โอเค ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตไป
ถ้าได้เจอกันสำหรับเราแล้วไม่เคยติดใจอะไรอยู่แล้ว

ที่ไปเที่ยวไอแลนด์เนี่ยเป็นการตั้งเพื่อตอกย้ำให้อีกฝ่ายรู้นั้น
ก็บอกไม่เกี่ยวกันเลยนะไม่มีประเด็นอะไรเลย

เหมือนเราเนี่ยตั้งกันเป็นกรุ๊ปคุยกันก่อนก่อนที่จะมีเรื่องนี้แล้ว

เขาพูดถึงพ่อคุณเหรอ บ้าไม่ใช่

ผมก็งงว่าเอ๊ะทำไมพี่สุชาติตันเจริญหรือเปล่า

ผมก็คิดว่าสุชาติตันเจริญผมคิดว่าพ่อคุณ
ชื่อเล่นพี่เวีย ขับรถ แล้วก็ยังได้
ตอบอีกว่าเรื่องแซวว่าทริปเที่ยวเนี่ยหวานมาก

บอกไม่ได้อวดแฟนแต่อวดรูปวิว

ที่สุดแล้วทริปนี้เนี่ยเป็นวิวเพราะว่าย้ายเมืองทุก

ได้เดินทาง ตลอด ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเท่าไหร่หรอกแต่ได้ชาร์จแบตเนี่ยเต็มที่ก็ happy อย่างที่เข้าใจส่วน เรื่องแฮ ชแท็กเนี่ยน่าจะเป็นพี่เวียคิดไม่ใช่ทริปของถ่ายอืมอยู่นะ หนวด พี่เวีย มีหนวด

เขาว่าอย่างนี้ นะฮะ ส่วนอ้ำพัชราอ้าวเดี๋ยวดูรูปกันให้หนำใจ ไม่ใช่ไอแลนด์ทำแทนไม่ได้ พี่สุชาติ พี่สุชาติ
คุณอ้ำพัชราภาแน่นอนดังสุดของช่องเจ็ดใช่ไหมฮะ
ส่วนยายาก็ดังสุดของช่องสามปรากฏว่าอยู่แม้อยู่คนละช่อง
แต่ว่าซุปตาทั้งสองรุ่นนั้นมาเจอกัน

เออต่างคนต่างพาน้องหมาไปหาหมอ

แอบไม่ได้แอบหรอกสลับกันอุ้มน้องหมาของกันและกัน

จะ จรจัดจะอะไรเขา เลี้ยงหมด โอ้ตั้งแต่ เด็กๆแล้ว

หลายรูปของแคปชั่นว่าดีใจได้เจอนะคะคนสวย
จากนั้นก็ติดแท็กชื่อยายาแล้วก็ติดแท็กชื่อเพื่อน
กลุ่มที่รู้ว่าชื่นชอบยายาด้วย
พื่อนก็อิดอ้ำกันใหญ่อิจฉา

เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์ว่า
ท่านผู้นำสุดยอดขอกรี๊ดดัง

ก็เลยนี่แล้วน้องยายาก็บอกว่ารักพี่อ้ำมาก
แล้วก็ใส่ อีโมจิ เป็นรูปหัวใจอยู่ในลูกตา
นะคะน่ารักทั้งหมดละค่ะทั้งคู่เลย

กรณีของลำไยหายทองคำ

นะครับก็คือคุณปุ้ยวงแอลกอฮอล์คุณผู้ชมครับ

ปุ้ยนะฮะไม่ใช่ปุยนะปุ้ยนะ
ชื่อปุ้ยนะครับวงแอลกอฮอล์
ทำเอาแฟนวงการเพลงฮือฮากันไม่น้อยนะครับ
เมื่อปุ้ยศรีสกลสมทรงนะฮะ
นักร้องวงล็อกแดนใต้ชื่อดังอย่างวงแอลกอฮอล์
ออกมาโพสต์ภาพสุดหวานประกาศความสัมพันธ์ว่า
คบหาดูใจอยู่กับ ลำไยไห ทองคำ โหผม ผมได้อารมณ์มาก
พร้อมเผยว่าคบกันมาเป็นระยะเวลาประมาณสี่ปีแล้วนะครับ
โดยปุ้ยนั้นออกมาเผยเผยผ่านเฟซบุ๊กนะฮะบอกว่า
ตัวเองนั้นคบหาดูใจกับลำไยมาตั้งแต่ฝ่ายหญิงอายุแค่สิบเจ็ดปี
ส่วนตัวเองนั้นอายุ ยี่สิบหก ปีคบหากันมาได้ สี่ ปีแล้ว
ซึ่งเจ้าตัวเองก็บอกว่าตัวเองนะแล้วก็ลำไยนั้นมีหลายอย่างที่คล้ายกันนะครับ
ยกเว้นผม ฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นคนขยันตั้งใจทำงานตั้งแต่เข้าวงการมา
ทั้งคู่ก็โดนกระแสโจมตีเรื่องการทำงานมาโดยตลอด
แต่เราเองก็คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ เราคบกันตั้งแต่ยังมีเงินติดตัวไม่กี่ร้อยบาท
และเขาเองก็เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นเรื่อยๆตนเองจึงไม่อยากไปขวางอนาคตของเขา
จึงไม่กล้าบอกใครเพราะเขากำลังดัง ซึ่งเราเคยคุยกันเรื่องนี้อืม
ตนเองเนี่ยกลัวว่าเขาจะอายที่คบกับตนแต่เขาก็ตอบมาว่า
เขาไม่ได้รักคนที่เงินหรือว่าหน้าตาหรืออะไร แ ต่รัก ที่พี่เป็นพี่ น่า รัก
พร้อมกับขอโทษหากทำให้ใครเสียความรู้สึกไม่มีการปิดบังเรื่องดังกล่าว
แต่ยืนยันนะครับว่าตัวเองนั้นจะร้องเพลงในฐานะนักร้องนำวงแอลกอฮอล์ต่อไป
ไม่ต้องกลัวว่าตนเองมีแฟนแล้วจะเปลี่ยนไปและหากสิ่งที่ตนนั้นพิมพ์ลงไป
สร้างความเสียหายหรือว่าผลเสียใดก็ขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว
อย่างไรก็ตามนะครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี นะครับเรื่อง นี้ แต่ ลำไย
แต่ว่าสุดท้ายมันก็เกิดดราม่าขึ้นมานะครับเมื่อมีคนนั้นเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์
ทั้งเจ้าตัวแล้วก็แฟนสาวในทางเสียหายพร้อมกับแฉว่า
เจ้าตัวเองนั้นเป็นคนเจ้าชู้จนปุ้ยนั้นต้องออกมาคอมเมนต์ตอบโต้เดือดเลยนะครับ
คุณเม้นให้ผมกับแฟนเสียหายได้ แต่คุณต้องมีเงินด้วยนะ
ที่คุณว่าผมเจ้าชู้แอบโน่นนี่ คุณเอาเวลาไปตามหาสามีตัวเองเถอะ
เอาคำพูดสกปรกไปด่าและจับผิดสามีตัวเองนะครับ
จะได้ไม่ต้องขายบ้านขายรถมาชดใช้ค่าเสียหายให้ผม
นี่แหละครับที่ไม่ค่อยอยากจะบอกอะไรกับใคร
งานนี้ก็มีแฟนๆนั้นเข้าไปให้กำลังใจทั้งคุณปุ้ยและก็ลำไย
การเล่าข่าวของคุณจริง
ลำไยไม่ดังจะเปิดตัวไหมเนี่ยนางก็เลยคง โกรธแหละ เนี่ยนะ นี่ นี่นี่
นะบอก ให้ อย่าเก็บคำพูดจาร้ายๆมาใส่ใจเลยนะ แปล ว่าอะไรวะแฮชแท็กแบบ
ปุ้ยนะ นี่อันนี้มีคนส่งมานายแน่มากเสียท็อป เออเออเออ
อันนี้หมายถึงอะไรท็อปบินบรือฤทธิ์ใช่ไหม

ได้ไหมจะระวังตัวฝากพิจารณาด้วย

ไอ้การที่แบบว่าไม่อยากจะให้ให้เป็นเรื่องของปิดหน้าหรือ
เอ๊ะทำไมคนร้ายเนี่ยถึงจะต้องมาปิดหน้าด้วย
แต่เชื่อไหมครับว่ามันเป็นข้อกฎหมายจริง

เป็นผู้กระทำความผิดเนี่ยเขาก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์
เพราะฉะนั้นการที่นำหน้าเขามาเปิดเผยเนี่ย
ไม่ได้ มันไม่ได้นะฮะมันเป็นสิทธิ์ของเขา นี่นี่คือภาษากฎหมายเลย
ก็คืออันนี้อยากให้เข้าใจด้วยหลายคนถามเข้ามานะ
ในทุกรายการที่ผมทำเนี่ย ปิดทำไมทำไมต้องปิดหน้า ปิดทำไม
คนเร็วแบบนี้มันต้องเปิดหน้าสินู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่คือ
แต่เบรกหน้าเลยคนนี้ยอมเปิดหน้าเปิดตา
ใครคะคนนี้น่ากลัวมากใครบอกเลยอย่าอยู่ใกล้คนนี้
ใครวะ งั้นช่วงหน้าค่ะ ตูน

เป็นนักร้องขวัญใจคนไทยด้วยล่าสุดนะครับ
ก็เขาจับคู่จับมือกับคุณก้อยนั้น

นี่ไปด้วยกันแบบนี้ พ่อแม่ไปด้วย

จะเห็นนะคะว่าคุณตูนกับทางคุณก้อยนั้น

ก็เรียกว่าหลายคนก็ส่งเสียงเชียร์กัน
แล้วก็น่ารักเหลือเกินทั้งคู่นะครับ
เดี๋ยวนี้ดาราชอบไปวิ่งเมืองนอกเมืองนากับน้องรัศมีแขก

เราไปดูกันการเวลาทำอะไรเขาไม่ได้จริง
คำว่าที่ฉัน มันไม่ได้ฆ่าเพื่อนไม่ได้ฆ่าเพื่อน
สงสารนะ
พี่หนุ่มเธอไม่เปลี่ยนเลยจริงเนาะ
ไม่ใช่เดี๋ยวจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อน

ก็เลยไปถ่ายรูปเรียงตามที่เคยตัวเองเคยถ่าย
ในหนังสือ แล้วก็มาลงไม่ได้มีเจตนาอะไรเลย
แล้วอยู่ดีพอลงไปเนี่ยคนก็เอาไปจับประเด็นว่า

สองบอกผมเหมือนเดิมไปทำหน้าบ้างอะไรอย่างเงี้ย

เธอชั่วอันนี้เธอชั่ว

จากบ้านพ่อบ้านอะไรอย่างเงี้ย

หนุ่มกัญชัยไปเอาแอปพลิเคชันอะไรมาแต่งรูป
เดี๋ยวความดันขึ้นอีก เดี๋ยวก่อนส่ง เออ มันเอามันเอาไปแต่ง เธอฟังนะ น่ารักนะน่ารักนะ ไม่ ตั้งแต่สมัยล้วงลับตับแต
กันเนาะ นานละ แต่นั่นคืออายุเท่าไหร่ยังไก่กะโหลกกะลาไก่กาม้าหมุนเนี่ยเหรอ ใช่ บ้า